ภาพวงจรปิดสามารถบันทึกเอาไว้ได้นะครับ
เมื่อรถของผู้หญิงคันหนึ่งพาครอบครัวไปทำบุญเข้าพรรษา
ปรากฏว่าถูกรถบรรทุกตู้ทึบคันที่ขับมาข้างหลัง
ชนคุณผู้ชมดูเหตุการณ์ประทึกนี้หน่อยนะครับ

โอ้โหนี่ครับรถใหญ่ก็ตะแคงข้างเลยฮะ
ส่วนรถเก๋งเล็กก็ถูกชนท้ายนะฮะ
และทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพรถหกล้อที่ขับมาบนถนนฮะ

พุ่งชนท้ายรถเก๋งที่ขับอยู่ด้านหน้า
กระเด็นกระดอนไปอยู่ข้างทางเลย

แม่จะตะแคงข้างแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนพิศนุโลก
อุตราดิษฐ์ฝั่งขาเข้าตัวเมืองนะครับ
บริเวณทางเลี้ยวเข้าโรงเรียนธีรัฐธาดา
พื้นที่หมู่สามตำบลสมแขอำเภอเมืองพิศนุโลกครับ
นี่ที่เกิดเหตุฮะรถหกล้อครับ

มีนายพัชระวงคงคำอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นคนขับ
แล้วก็มีผู้โดยสารนั่งมาด้วยสองคน
ก็บาดเจ็บทั้งสามคนบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ส่วนบริเวณทางเข้าโรงเรียนธีรธาดามีรถเก๋งทะเบียนพิศนุโลก
ท้ายถูกชนคุณ ยุบบูบี้แบบนี้นะครับ
โดยมีนางสาวสาลินีวิมลรัฐเป็นคนขับ
โอ้โหคุณสาลินีรอดชีวิตมาได้อย่างวุดหวิดนะ
แต่ในรถก็มีแม่มีพี่สาวแล้วก็มียายรวมห้าคนนะครับ
ตอนนั้นกำลังขับกลับบ้านที่อยู่ภายในซอยโรงเรียนธีรธาดา
หลังจากไปทำบุญวันเข้าพรรษาเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหคุณคนในรถบาดเจ็บ
คุณยายนั่งด้านหลังหายปลาร้าหักศีรษะแตกนะครับ
ส่วนคุณสาลินีเล่าให้ฟังด้วยความระทึกบอกว่าไงรู้ไหมคุณ
บอกว่าโอ้โหตอนนั้นกำลังจะเลี้ยวเข้าบ้านแล้วคุณนะ
ใกล้จะถึงบ้านอยู่แล้วกำลังเลี้ยวซ้ายเลย
เห็นแล้วมองกระจกหลังปรากฏว่าเห็นรถบรรทุกคันนี้
โอ้โหคุณมันเฉียงไปเฉียงมาเอ็นไปเอ็นมา
ตัวเธอเองนะตะโกนบอกคนในรถไม่รอดแน่
เธอพูดแบบนี้เลยบอกคนในรถไว้ก่อนเลย
ไม่รอดแน่สักพักหนึ่งเท่านั้นแหละเสี้ยววินาทีตุ้ม
พูดยังไม่ทันขาดคำเลยไง
แต่เธอเนี่ยโอ้โหยังอยู่ในอาการตกอกตกใจนะ
แต่ต้องให้การกับตำรวจก่อนแล้วก็ส่งคนบาดเจ็บไปโรงพยาบาล
บอกว่าโอ้โหคำว่าไม่รอดแน่ของเธอเนี่ย
กลายเป็นว่าเธอรอดกันปฏิหารเหมือนกัน
ที่เหลือก็บาดเจ็บตอนนี้เป็นห่วงอาการของคุณยายนะครับ
นี่ส่วนคนขับรถบรรทุกนะฮะก็ตกใจเหมือนกัน
บอกว่าเขากำลังขับรถกลับจากคังสินค้าในตัวเมืองพิสุนุโลก

เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยเดี๋ยวคุณถ้าดูคลิปดีนะ
จะได้เห็นรถกระบะคันหนึ่งคุณ
รถกระบะคันหน้ารถบรรทุกเบรกกระทันหัน
ซึ่งรถกระบะขับตามรถเก๋งมาเดี๋ยวคุณดูนะ
นี่มีคันหนึ่งนี่รถเก๋งใช่ไหมนู่นฮะ

ตัวเขาเองจะขับเบียงขวา
พอจะขับเบี่ยงขวาแซงนี่จังหวะนี้
พอจะขับเบี่ยงขวานะกลับไปโดนเกาะกลางคุณ

ก็เลยสะบัดมาโดนรถเก๋งแบบนี้ท้ายที่สุดตะแคงข้างฮะ
เขาบอกเขาก็ระมัดระวังในการขับขี่แล้วนะ

ทำให้เสียหลักจนเกิดเป็นอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ